กระพริบกระพริบกระพริบกระพริบนะฮะ
อันนี้เกิดขึ้นที่อุบลราชธานี

ถ่ายมาสะท้อนเรื่องของปัญหาไฟเสียให้ดู
แต่ว่าเขาบอกว่าลองดูขำนะ

เขาบอกมาแบบนี้นึกว่าอยู่ตะวันแดง

บางคนดูคลิปนี้แล้วบอกเหมือนหนังผีอะคุณ

หลอนที่ไฟมันจะดับแล้วก็ติด

ตอนที่มันติดเราก็ไม่เห็นผี
พอมันดับอีกครั้งหนึ่งแล้วมาติดอีกครั้ง

แต่บางทีก็ดูแล้วก็ตลกดีนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบ

ซึ่งเป็นถนนด้านหลังโรงเรียน

อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ทีมข่าวของเราไปตอนกลางวันเนี่ยคุณ
เสาไฟฟ้าข้างทางก็เป็นเสาไฟใหม่นะ

ไม่พบร่องรอยของการชำรุดแต่อย่างใด
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตอนสิบโมง

ไฟก็ยังส่องสว่างอยู่ทุกเสา

จากการสอบถามนางพกาแก้วแสงกล้าอายุห้าสิบเอ็ดปี
แม่ค้ารถเข็นขายน้ำอัดลมและขายขนมจีนอยู่แถวนี้
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงสองอาทิตย์ก่อน
ที่โรงเรียนจะปิดเทอมเนี่ยนะครับ
เสาไฟและไฟฟ้าส่องสว่าง
ก็เป็นลักษณะเหมือนหลอดยาวอยู่เลย
แต่พอเย็นเมื่อวานนี้นะฮะ
เธอกำลังอะไรนะ
เตรียมพื้นที่ขายของ
ขึ้นไปที่เสาไฟมองขึ้นไปที่หลอดไฟ
อ้าวหลอดไฟเป็นรูปแบบใหม่แล้วเป็นหลอดใหม่แล้ว
ไฟส่องสว่างทุกเสาไม่กระพริบเหมือนในคลิป
ก็เลยคาดว่าภาพในคลิปน่าจะอยู่ในช่วงที่เจ้าหน้าที่ติดตั้งใหม่
อาจทดสอบระบบไฟหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะ
อันนี้ก็ แม่ค้าเล่าให้ฟัง โคตรเท่
เนาะ ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่มาตรวจแหละ